เมื่อวานนี้ค่ะไปเจอน้องแมทเพรณีกันมานะคะมีข่าว
เมาส์มอยคุณผู้ชมโสดไม่ทันไร
นะคะคุณสงการค่ะคุณสงกราน

อดีตสามีของคุณแอฟทักษะออนหรือเปล่าได้หรือเปล่า

เขาบอกว่านะคะแก๊งมิ้นท์ชลิแก๊งเฟอร์บี้ มิ้นท์ชลิดาเป็นเป็นแม่สื่อให้นะคะจริงเท็จ ไม่ขายขวัญ

ฟังจากปากแมทภรณีกันเลยดีกว่าเหมามอยสุดไปเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ อืมก็คือเราไม่ได้รู้จักกับพี่สงกรานต์เป็นการส่วนตัว ไม่ค่ะไม่ ลำบากใจไหมแนทพอมันมีข่าวแบบ เมาส์แบบนี้อะไรเงี้ย อืม อืมไม่ลำบากใจเลยค่ะเพราะว่าแมททำใจอยู่แล้ว
เพราะว่าปกติมันไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ

มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่แบบเราอยู่ณจุดนี้
มันจะแบบถูกโยงไปได้ทุกอย่างค่ะ

ไปทานข้าวทองลงทองหล่อกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ในเพจแม่สื่อแม่ชักได้ไหมล่ะ
มีคนโทรมาแล้วโทรมาเบอร์แม่

โอ้โหไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ

หาคู่ เราก็บอกว่าเออเอาเลยขำเลย

แบบมันจะกลายเป็นข่าว
ใช่กลายเป็นข่าวที่แบบจริงจังอะไรขนาด
แมทไม่ได้ให้ช่องทางติดต่อไป
แค่ลงไอจีไว้เป็นแบบพอสังเกตเฉย
แต่ว่าเขาโทรมาเบอร์แม่อะไรอย่างนี้เบอร์รับงาน
ขอสมัครรับรับเป็นแฟนไหมอะไรอย่างนี้

แล้วก็โดนแม่ว่าไปตามระเบียบว่าเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะคะ
กลายเป็นประกาศหาเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ